รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับ
หนึ่งชั่วโมงจากนี้ไปนะครับจะเป็นหนึ่งชั่วโมงความเชื่อ
หนึ่งชั่วโมงความอัศจรรย์นะครับในรายการมูไนท์
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

กลัวสิ คนอย่างคุณกลัวตายใช่เหรอ

โอ้ถ้าจะต้องตายถ้ามันโกงได้ก็ต้องโกงแต่จริงๆแล้วตามหลักวิทยาศาสตร์เนี่ย

เราจะได้ยินมาหลายอย่างเหมือนกันถ้าสมมุติการมูเตรูทำตุ๊กตามาแทนตายแทนสิ
ตัวตายตัวแทนทำบุญอย่างนี้สิไปช่วยชีวิตโคกระบืออย่างนี้
เขาบอกโกงความตายได้ เออเออเราเจอแต่ในหนังเราเจอแต่เรื่องเล่า
วันนี้คุณห้ามพลาดแขกรับเชิญของเราในวันนี้เขาบอกว่าเขาโกงความตายได้สำเร็จจ
บ้ามันเป็นไปไม่ได้หรอก

โกงความตายกับเราเลยฮะ

ป้าเปิ้ลตอนนี้เนี่ยเห็นอย่างนี้เนี่ยสี่สิบเจ็ดแล้วนะ

คือเราเห็นจะเห็นดวงวิญญาณอย่างเงี้ย

เพราะว่าที่บ้านก็ไม่ได้หลอกผีว่านี่คือผีอะไรอย่างนี้

แล้วก็เขาเขามาเนี่ยเขาก็พยายามคุยอะนะดวงวิญญาณ
แต่ว่าเราเราสื่อสารไม่ได้เราได้แต่เห็นเขา
ลักษณะที่พี่เห็นตอนสมัยก่อนเห็นยังไงฮะ
ก็เขาจะเป็นเหมือนมันแล้วแต่แต่สีของดวงวิญญาณนะ

ถ้าวิญญาณที่มีความสว่างก็คือเขามีบุญ

เขาคือเขามีบุญอันนี้คือความความเชื่อก่อน
แต่ถ้าสมมุติที่เขาอ่อนลงถ้าสมมุติบุญเขาเริ่มหมดหมด

ใช่จนถึงสีสีหมองค้ำไปเลยอย่างนี้ค่ะ

แต่คือตอนเขามาเราไม่ทราบนะคะว่า
ว่าเขาจะให้เราเราช่วยอะไร

พี่เปิ้ลแต่สิ่งหนึ่งคือพี่เปิ้ลจะฝัน
ฝันเห็นว่าถ้าใครเดินผ่านสะพาน

มันเป็นสะพานสะพานแบบเล็กอะค่ะ
กงเต็กถ้าถ้านึกง่ายพิธีกงเต็ก
คือเดินข้ามจากฝั่งนี้มาฝั่งนี้
แล้วเราเห็นเห็นครั้งแรกคือ
คืออาม่าเราฝันว่า
อาม่าเดินเราเดินไปพร้อมอาม่า
แล้วก็อาม่าก็เดินข้ามจากฝั่งเนี้ยไปฝั่งนู้น

สะพานแบบกงเต้งนึกออกใช่ไหมคะเออ เดินข้ามไปคราวนี้อาม่าก็
เดินข้ามไปแล้วเราก็ยังจะเดินอาม่าบอกห้ามเราก็ไม่เดิน แล้วก็อีกสามวันอาม่าก็เสียคราวนี้เรารู้แล้วว่า
เราฝันว่าใคร เดินข้ามสะพานนั่น ต้องไปแน่ ใครเดินข้ามสะพานคนนั้น ไปแน่อืม แล้วฝันเห็นทั้งหมดกี่คนฮะ หลายค่ะหลาย ใช่ แต่ที่แน่ๆ เนี่ยนะครับแม้กระทั่งยมทูตตัวเป็นๆเนี่ยคุณเองก็เคยเห็นมาแล้ว เคย

แต่รู้ว่าถ้าถ้าคนนี้ ลักษณะอย่างนี้ปรากฏคือต้องมีคนตาย

ครั้งแรกเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับ ที่ลงเอ่อ
พี่ชายอะป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล แล้วก็รอหมอผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ย รอรอออกมาอืม ครับ
คราวนี้ห้องรวมคุณนึกออกใช่ไหมสมัยก่อนมัน
เตียงมันจะเรียงอย่างนี้เลยมันจะเยอะเลยอะ
แล้วทีนี้ก็จะเหลือช่องไว้สำหรับ เข็นเตียงที่ที่ผ่าตัดออกมานี่ เข็นเตียง

คราวนี้เราเห็น ผู้ชายร่างดำๆตัวเขาจะหนาๆมีกล้ามอย่างนี้
เขาจะยืนอยู่ที่ที่ช่องว่างนี้
เห็นเป็นตัวเลยเหรอไม่ได้เป็นแค่เงาใช่ไหม

ใช่แต่ว่าเรารู้ว่าว่าเขาไม่ใช่คน

ตาสีแดงนี่คืออะไรตาดำมีไหม

ใช่ตาตาดำเป็นสีแดง
พอเสร็จเราก็เราก็ไม่รู้หรอกว่าพี่ชายจะต้องมาอยู่ช่องนี้

พอสักพักนึงเขาก็เข็นพี่ชายมา

ไม่เผลอท่านก็ยังยืนอยู่แต่เราอะเข็น
ท่านเห็นไหม เออแล้วก็เอาพี่ชายไปเข็นไว้ตรงอื่น เห็น ใช่
ยมทูตยมทูตยืนมองพี่ชายคุณอยู่อย่างเงี้ย
เขาก็ยืนอย่างเงี้ยยืนแบบ ยืนหน้าเตียงพี่ชายเลย
เราไม่รู้ว่าว่าจะมาเอาพี่ชายเราหรือเอาใครนะ

ไม่อยากให้อยู่ใกล้ใกล้ ใช่รู้ว่าถ้าใครอยู่ในช่องนี้ต้องตายแน่
ปรากฏว่าคุณเข็นพี่ชายคุณออกแล้วอะไรเกิดขึ้นฮะ
เอาไปไว้แล้วก็ก็จะมีคนใหม่ที่ออกจาก
คือเขาจะคนนี้จะได้กลับบ้านแล้วรอรอจ่ายเงินค่ายา
เขาก็เข็นต้องเข็นมารอเพื่อว่ามันไม่มีที่
ก็ดันเข็นมาไว้ตรงนั้น ตั้งแทนที่พี่คุณ อืมใช่
ปรากฏว่า คนนั้น เออเขาจะชักแล้วเขาก็ตาย
ทั้งที่กำลังจะกลับบ้าน ใช่
พี่คนไหนคะวันนี้มาป่ะคะ ไม่มาค่ะ
แต่จริงแล้วเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นวันนั้นเนี่ย
มันก็เหมือนกับคุณโกงความตายพี่ชายคุณไปแล้วถูกไหมฮะ
ก็ถ้าคิดก็ ใจก็คิดว่าทำอย่างนั้น
แต่คือคือว่า ความบังเอิญมันไม่มีในโลกอะค่ะ
นั่นคือครั้งแรกเลยที่ลักษณะคือเป็นเหมือนกับการโกงความตาย
แต่เป็นการโกงให้พี่ชายคุณหลังจากนั้นเป็นคราวของคุณค่ะ
คุณก็โกงความตายมันเกิดอะไรขึ้นฮะ
พอพอครั้งนั้นแล้วเราก็เห็น กำลังเรียนจบค่ะ

อายุเท่าไหร่ฮะ โอเค ยี่สิบหน่อย
แล้วก็ นอนไฟเห็นยมทูตมาสี่สี่สี่ตน
อันนี้เรารู้แล้วเพราะว่ามาที่เตียงเราแล้ว ไม่ใช่

คุณเห็นยมทูตสี่ตนมาอยู่กับคุณหมดเลย

เพราะเราเคยเห็นสี่อย่างนี้ทีนึงตอนมาเอาแม่เราไป
เราก็รู้แล้วเราก็บอกท่านเลยว่า
เราขอคือเราไม่ได้กลัวตายนะ
แต่ว่าเรายังไม่ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อ

ขอให้เราเรียนจบแล้วเราได้เลี้ยงก่อน
แล้วก็ท่านก็ท่านก็ฟังอยู่
เราก็คือเราด้วยความเรารู้ว่าเราต้องตายอะ

เราจะเป็นวิญญาณที่แบบ อารวาสเลยนะ

มันวินาทีนั้นแล้วอะค่ะ

เราขอให้เราได้ได้ทำบุญให้พ่อเราก่อน
ให้เราได้แสดงความกตัญญูก่อนอย่างนี้

ประสบว่าต่อรองกับยมทูตสำเร็จไหมฮะ

แต่เพราะคนที่เขาไม่มีเอาบุญมาอะไรอย่างนี้

เนี่ยถ้าเราไม่ได้ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่คุณก็บาปนะ

ไปเลยพอเราลืมตามาหายไปหมดแล้ว ครั้งแรกคุณต่อรองจนสำเร็จ จนกระทั่งมีครั้งที่สอง ครั้งที่สองอะไรเกิดขึ้นฮะ ใช่
ครั้งที่สองอันนี้นอน
นอนอยู่ที่ที่ห้องเดิมนะคะ
แล้วก็เหมือนเรากึ่งหลับกึ่งตื่น

นะเราก็คือเราเป็นคนชอบเด็ก
แล้วก็คิดว่าเดี๋ยวหันหน้ามานะ

แต่พอหันหน้ามาตาแดง

เราถอยเลยนะเพราะว่าเรารู้แล้ว
เรารู้ว่าอันตรายเด็กคนนี้

ของเขาเขาแขนเราแล้วก็กระตุก

ออกไปเราเห็นร่างเรานอนแล้วแล้วแล้วเด็กอะแรงเยอะมากคุณดึงเราจากชั้นสองลงมาชั้นล่างเลยนะ แล้วแล้วก็ผ่านพวกไอ้เฮียก็นั่งดูทีวีอยู่ อืมอืม
เราเห็นหมดแต่เราคว้าเขาไม่ได้อะก่อนจะออก ประตูบ้านประตูหน้าบ้านที่บ้านจะมีธรณี ทำธรณีเราก็สุด
แล้วอะเราก็เราก็จับแม่ธรณีที่พื้นอะ
ว่าถ้าเราถ้าเรามีบุญอยู่เงี้ย ขอ
ขอให้เราแบบได้เลี้ยงดูพ่อแม่
อย่าเพิ่งเอาเราไปอย่างนี้อืม

ก็ดึงแรงเยอะมาก
เขาก็ดึงคันนี้กำลังจะก้าวพ้นธรณี

ท่านมาแล้วท่านก็บอกกับเด็กคนนี้ว่าให้ปล่อย

เพราะว่าเขาต้องมีหน้าที่
แล้วเราก็คือเราไม่เข้าใจหรอกว่าหน้าที่อะไรคือ

แล้วเขาก็แม่ชีก็บอกเด็กก็บอกไม่ได้

แม่ชีก็เอาสายประคำที่ท่านใส่

ที่คอท่านคล้องให้เรา

เราไม่ได้ทันคิดว่าใครจะคุยอะไรต่อ

กลับเข้าไปเราก็นอนอย่างนี้ฟุบขึ้นมาอย่างนี้

มันกลัวลงไปแล้วมันไม่ขึ้นอย่างนี้

จากการที่แม่ชีมาในคืนนั้น

ใช่แล้วก็เงินเดือนออกมาก็ให้พ่อแล้ว

เพราะว่าเราคิดว่าเราคงไม่มีโอกาสอีกแล้วอะ

แต่ทีนี้แม่ชีที่มาช่วยคุณเนี่ยนะฮะ

ตอนแรกดูเหมือนว่าคุณไม่รู้นะครับว่า

จนกระทั่งคุณมาเจอหมอดูคนหนึ่ง
นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้คุณรู้ว่า

พี่สะพ้ายเขาชอบไปดูหมอดู
แล้วเราก็แบบคือเราศาสนาคิดอะ

แต่เขาบอกไปดูหน่อยแบบว่าเพราะเขาตกงานอยู่
พอไปกับเขาก็สะดอกเคาะ

สมัยก่อนมันเยอะเนาะสี่พันบาทเยอะสิ

แล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็ไม่ดีขึ้น

หมอดูก็บอกว่าต้องสะดอกอีก

ซึ่งเขายังเดี๋ยวเขาทำเพิ่มเสริมให้

เราเรารู้สึกเราเราโมโหขึ้นมา
เราอารวาสตรงนั้นพังหมดเลย
ขันน้ำมนต์กระจายไปข้างหน้าเลย

มันก็ไม่เห็นจะเกี่ยวกันว่าคุณรู้หน้าที่คุณได้ไง

คราวนี้เปิ้ลก็บอกพี่สะพ้ายว่าไม่ไม่ต้องไปแล้ว
ไม่เอาแล้ว ต่อไปเนี่ยไม่ต้องไปหรอกสวด
ภาวนาเอาเดี๋ยวชีวิตก็ดีเอง

คนนี้ ไม่ได้เป็นร่างทรงนะคุณ

เป็นผู้ชายแล้วก็ที่บ้านเขา

มีมีมีหลวงปู่ทวดองค์เดียว

ความรู้สึกว่าเราเรากำลังโกรธ

เราก็โกรธอยู่ว่ายังไงเราก็ไม่เชื่อ

คนนี้ดูพี่สะพ้ายดู

เราก็บอกเขาว่าเนี่ยไม่เก่งเลย

มาทักทำไมเออแล้วเราก็คิดว่าเออเดี๋ยวถ้านี่นะ จะเอาให้แบบให้อายเลยอย่างเงี้ย อืมแล้วคราวนี้เขาก็บอกว่าไม่เชื่อใช่ไหมบอกเขาก็บอกเราอืม

ใส่ชุดเหมือนจากจากวงวงที่ในทีวีอย่างนี้เลย
ขาวแล้วก็มีผ้าผ้าป่านอย่างนี้แล้วก็
จริงคุณครั้งแรกที่ฉันเห็นเทวดา

เขาจะยืนอยู่ข้างหน้าหลวงปู่ทวด

ใช่มีแค่องค์เดียวนั่นแหละเป็นรูปภาพ

แล้วก็ยืน ดูให้คุณเห็นเหรอ ไม่ คุณเพราะฉันฉันนั่งขวางประตูอยู่ ไม่ใครจะเข้ามาได้ยังไงใช่ไหม
มีใครเข้าได้หรอกฉันนั่งขวางประตูอยู่
พอเขาปาดตาเราเห็นเราก็เฮ้ยคนนี้เข้ามาตั้งแต่เมื่อไหร่ตอนแรกเราเห็นเราก็ไม่รู้ว่า
ว่านี่คือเทวดาคุณเราก็บอกว่าเข้ามาได้ยังไง ทั้งนั้นที่เรานั่งขวางอยู่คราวนี้ พี่ สะใภ้อะ เออ อืม อืม

ให้เราไปสวดชินบัญชร
อย่างนี้ยิ่งโวยวายไหม ไม่โวยค่ะ

ต้องสวด แล้วก็เดี๋ยวจะรู้เอง

ที่เราเราจะจัดการหมอดูนี้

เดี๋ยวเราจะกลับไปอ่านคืนนี้สามรอบ

เราสวดไม่ได้อะขอขอกลับมา

บางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่คุณสัมผัสได้

คือเป็นคนแต่ร่างเขาจะสีเขียว
คนนี้แหละสอนเรานั่งสมาธิ

คุณก็ช่วยชีวิตเขามาได้

พ่อเรา ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้าใคร

เดี๋ยวเราจะกลับไปอ่านคืนนี้สามรอบ
ถ้าพอตอนเช้าแล้วเราสวดไม่ได้อะ อืม
ขอกลับมาเอาเท้าลูบหน้าเขา
ลูกศิษย์เขาด้วยใช่ไหม คุณพูดกับเขาไหม แล้วเขาว่า ใช่ พูดค่ะ
อยู่ข้างในอะเราก็เลยรีบไปหาไปเคาะห้องบอกพี่สะใภ้
เกิดอะไรขึ้นกับเราไม่รู้ข้างในมันทำไมมันถึงท่องอะไรก็ไม่รู้
คราวนี้เขาก็เลยให้เราพูดตามข้างใน
พอเราพูดเขาก็บอกเนี่ยแหละบทชินบัญชร
กลับไปหาเขาเลยคราวนี้ชวนเราอะเป็นคนชวนพี่สะใภ้กลับไปหา

บอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา

ไม่เชื่อค่ะ แล้วแล้วเขาก็บอกบอก แล้วยังไงต่อ
แค่ให้เราเราก็เราเรากลับไปทำตามสัญญาคือนั่งสมาธิซะ

เราก็บอกว่าแล้วเราจะนั่งยังไง แต่เห็นบอกว่าหลังจากเหตุการณ์ครั้งนั้นแล้วเนี่ยนะฮะ

บางสิ่งบางอย่างเนี่ยที่คุณสัมผัสได้เป็นสีเขียว
มาอยู่กับตัวคุณตลอดเวลา มันคืออะไร? ใช่
จะขอเรียกว่าอากูแล้วกันนะคะ

คือเป็นคนแต่ร่างเขาจะสีเขียว
คนนี้แหละสอนเรานั่งสมาธิ

พอเราวันที่กลับจากจากหมอดูคนนั้นเรากลับมา
เราก็คิดว่าไม่นั่งหรอกเพราะว่านั่งไม่เป็น
แล้วพอหกโมงเย็นก็มีเสียงบอก

เราเราก็แบบเดี๋ยวเดี๋ยวดูหนังก็จบก่อน

พอดูดูปุ๊บเราก็ขึ้นไปนั่ง
เขาก็จะบอกหมดให้เราทำยังไง
นั่งสมาธิหายใจยังไง

ฝึกพยายามฝึกไปทุกวันทุกวันทุกวัน

ยังไงไม่มีทางรอด

คุณก็ช่วยชีวิตเขามาได้

ช่วงก็ประมาณสิบกว่าปีเกือบยี่สิบปี

แล้ว คือแบบเราทำอะไรได้เราต้องทำอืม
เราเราเลยมาคิดว่าเอ้ยแบบ

บรรยากาศรอบข้างมันนิ่ง

เหมือนมันสโลว์เหมือนมันเคลื่อนไหวช้า

ตื่นขึ้นมาปุ๊บรู้สึกทุกอย่างมันสโลไปหมด
คุณเลยคิดว่าวันนั้นเนี่ยพ่อคุณไปแน่

ก็บอกพี่ชาย

เฮียวันนี้พ่อจะต้องตายแล้วนะเชื่อลงไหม

คือเราจะเราจะลองโกงดู

เราจะพาพ่อไปอยู่ในจุดหมอเทพ
จะเป็นจุดถ้าถามเรานะมันจะเป็นจุดแบบ
เป็นจุดที่เทวดาคุ้มครองรักษา

ทุกบ้านและของแต่ละคนไม่เหมือน

ไม่รู้ ตอบไม่ได้

พอได้จุดหมอเทพก็คือห้องเรา
ก็ ย้ายพ่อมา นอนอยู่ที่เตียงเรา อืม ครับ

เราก็ไม่รู้นะว่าเขาจะเป็นความเคยชินหรือเปล่า
ว่าคนอยู่ตรงนี้นอนอยู่ตรงนี้

ถ้าพ่อรอดก็คือรอด
ถ้าเราถ้าเราโกงได้คือรอด

ห้องพ่อเอาหนอนหมอนมาทำเป็นเหมือนคนอย่างนี้

นอกจากย้ายแต่ตัวพ่อไปแค่นั้น

พอง่วงนอนกันก็ต่างคนก็ต่างเข้าห้องนอน
แต่ว่าเราอะเราจะนอนจับขาพ่อไว้เลย

แล้วพอพอใกล้ตีสองนกแสกอะ

ใจไม่ดีแล้วนะเราก็พยายามจับพ่อเราไว้นะว่า

ก็บินบินส่งประมาณสักสักตี

ก็เงียบ เราก็รีบลุกมา

หรือเราได้ยินเสียงนกแสกคนเดียวนึกออกไหมคะ

ชาวบ้านใส่ชุดดำมา

คิดว่า พ่อไปแน่แล้ว ปรากฏว่า
บ้านตรง ข้ามค่ะพ่อรอด พ่อ

กลับไปโรงพยาบาลใหม่หมอบอกไปทำอะไรมา

เราก็บอกว่าก็ ก็รัก
ก็ให้กินปกติอย่างนี้

รู้ค่ะ ใช่ คุณเล่าให้เขาฟัง แล้วแกว่าไงฮะ

เพราะว่าแกรู้ว่าเราเห็นพวกนี้มาตั้งแต่เล็ก
แต่ว่าวันนี้พี่ชายมาด้วย

ซึ่งในตอนนั้นคุณเป็นคนบอกพี่โจ้เองว่า

ถูกไหมฮะ สวัสดีครับพี่โจ้ครับ

ห้องของน้องสาวเนี่ยปกติ

พอหลังจากระเบียงไปจะเป็นเหมือนกับ

ผมเห็นนกตัวหนึ่งแต่ผมไม่ทราบว่า

ผมก็เลยเอาไฟฉายส่องไปที่นก

เราเข้ามาเลยครับ ครับ มัน บินสวนไฟเข้ามาแล้วเข้าหน้าเราเลยเนี่ย บิน บินเข้ามาอย่าง นี้เลยครับแล้วก็หายไปเลยครับ ไม่กลัวไฟด้วย พุ่งหาไฟเลยแสกหน้าเลยคือนก แสกไง ตัวใหญ่ มาก
ใหญ่ครับ ไก่ เท่าไก่เท่าเท่าไก่แม่ไก่ได้เลยครับ ตัว ใหญ่สิ แล้วยังไงพอหลังจากนั้น

ย้ายพ่อไปนอนห้องนู้นดีกว่า

ทุกคนพี่น้องก็มานั่งล้อมวง

เป็น เป็นเป็นคริสต์นะฮะคริส ค่ะคริสครับ
สวดใส่ประคำของคริสต์นะคะ ครับ อ๋อ

ผมจะไปวัดเหรอไปจองวัดให้พ่อเหรออะไรเงี้ย

พอสักครู่พูดไม่ทันจบคำครับ

คุณพ่ออยู่ได้ต่ออีกกี่ปีอะฮะ
ก็อีกประมาณสิบปี

ก็คราวนี้รอบสองแล้ว

วันหนึ่งชาวบ้านก็คือเราไปซื้อของ

เมื่อกี้ประคองอากงก็คือพ่อเราอะ

แล้วก็ไปโรงพยาบาลอยู่ที่โรงพยาบาล
ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วเรา

มาอีกแล้ว อันนี้เราเราเรารู้ล่ะอืม

จำได้เลยแต่แต่วันบรรยากาศ

มันก็รู้ว่าพรุ่งนี้พ่อต้องตายแล้ว

พ่อพรุ่งนี้พ่อต้องตายแล้วนะ

อย่างนี้เลยทำไมถึงรู้ว่าพรุ่งนี้พ่อต้องตาย

ไม่บอกค่ะพรุ่งนี้พ่อต้องตายแล้วพ่อพร้อมไหม

มนต์แกก็สวดสวดตลอดนอน

พ่อพร้อมไหม หรือว่าพ่อจะโกง

อืม เขาบอกไม่เอาแล้วเขา แล้วเขาว่า
พอแล้ว เขาพอแล้ว ต้องถาม
พี่บ้างแหละ ครอบครัวรู้กันไหม

ก็คือ ถ้าถาม

นี้ แต่น้องบอกว่าถ้าคืน
นี้พ่อรอดพ่อรอด แต่ถ้า
รอด ก็คือต้องไปครับผม ปรากฏว่า

ผมหมอโทรหาผม ให้ผม

ชั่วโมง ผมก็ไปไป
หมอก็ถามว่า ถ้า พ่อ ใจ ลึก

ไหม ด้วยความที่แบบ เรา

พ่อทำงานหนัก ไม่ปั๊มแล้วครับพ่อ
ผมเหนื่อย พอ สัก

บอก เราไม่ให้หมอทำนะ
ให้ปั๊มค่ะ แล้วไม่ให้พ่อเจ็บแล้ว
พ่อเหนื่อย ให้พ่อหยุดเถอะ
ให้พ่อพัก ครับ ครับ แล้วหลัง
จากนั้นพ่อก็ อีกไม่เก

หนึ่งคุณจะโกงให้พ่อ ใช่

เปลี่ยนที่นอนหรือว่าเปลี่ยนจุดที่อยู่แบบ

ไม่ค่ะ คือคือต้องบอกว่า

ที่เรารู้ว่าเวลานี้คน
นี้จะต้องเสีย คือมันเป็นช่วงระยะเวลา

เดียวยี่สิบสี่ ชั่วโมง อืมอืม

พอเรารู้แล้วเราก็ใช้ อ่าเราก็ใช้

ไม่ใช่ทุกคนจะโกงได้นะ

คือถ้าใครรอดคนนั้นต้องสร้างบุญ เข้าใจ
แต่ที่แน่เรื่องโกงความตายของพ่อคนนี้

จนสุดท้ายพ่อเพื่อนคุณล้มป่วย

เพื่อนก็บอกว่าเออพ่อป่วยก็คือรู้ว่าพ่อป่วย

เอาละบรรยากาศอย่างนี้มาอีกละ ไอ้
ไอ้ที่มันหยุดนิ่งเนี่ยที่มันไม่เคลื่อนไหว

ไข่ อืม

โทรศัพท์ไปหาพี่สาวเขา

มันบอกว่าเนี่ยมารับเราวันนี้เลยนะ

คือคือมันต้องก่อนหกโมงเย็น

ก็ทุกคนก็เดินเข้าบ้านเราเข้าคนสุดท้าย
เราก็ต้องปิดประตูรั้วใช่ไหมคะ

คือเรามาก่อนยมทูตแป๊บเดียว

แบบฉิวเฉียดมากอะ
ปิดประตูไปท่านยมทูตยืนนอกรั้ว

จะโกงความตายไหม ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มู
ไม่เข้าใครออกใคร มูไนท์

แบบฉิวเฉียดมากอะ

เพราะเรามีความรู้สึกว่าเรามาก่อน
แล้วเราก็บอกเพื่อนให้เอาทูบมาขัดประตูไว้

เราก็ ค่อยเปิดประตูนี้ได้

หลังจากนั้นเราก็ ดูดูให้พ่อเขา

บอกว่าคนนี้เคยโกงความตายแล้ว

อากูตัวเขียวนะ ใช่เราแล้วเราเราก็เลยถามเขาว่ากงมา
ต้องการเช็คว่ามันมันใช่จริงอย่างนี้ว่าอย่างที่
เราก็เลยพูดพูดดังแต่คือเรารู้โยมทูตฟังอยู่
อาป๊า พ่อเพื่อนอะนะว่าอาป๊าป๊ายังมีมีบุญอะไรที่ยังทำไม่เสร็จนะ
เราพยายามส่งซิกว่าอันนี้ไม่ได้เป็นแค่คุยแค่เรานะ มันคุยถึง

แล้วเจ๊ก็บอกอ๋อมีมีซื้อที่ดินที่ดินจริงให้วัด
เขาซื้อไว้จริง ใช่แต่ว่ายังผ่อนไม่หมด
เราก็คิดบุญนี้แหละ ที่ที่จะทำให้อาปารอด
เราก็บอกอ๋อเจ๊อาเจ๊ซื้อที่ดินใช่ไหมอย่างนี้
อ่าอาเจ๊ผ่อนเดือนเท่าไหร่นะเจ๊ก็บอกประมาณ สี่พัน
ห้าพันอาเจ๊ก็เหลือสองพันนะ เพื่อยืด
พออันนี้เสร็จปุ๊บยมทูตท่านก็หายเลย
คือท่านก็รู้แล้วอะ ว่าหมด

วิญญาณอะเกาะ
เราจะเอาอุปกรณ์อะไรที่เกี่ยวกับแบบไปทำบุญพระเขามีหมดอะ
เขามีสังกฐานมีพระไตมีคือเขาซื้อติดบ้าน

ไตรผืนเนี้ยไปถวายพระแล้วให้ท่านห่มนะ
ใช่แต่ไม่ใช่คุณจะช่วยทุกคนได้หมดนะ
อย่างที่คุณบอกว่ามันอยู่ที่บุญที่กรรมด้วยใช่
มีคนมาขอให้คุณช่วย แต่คุณบอกว่าช่วยไม่ได้แล้ว
เหลือเวลาอีกแค่เจ็ดวัน เหตุการณ์นั้นเป็นไงฮะ ใช่
คือคนนี้ออกมาจากโรงพยาบาลเขาก็พามาบอกว่า
นี่คือเขาอยากเขาไม่รู้หรอกว่าเขาจะตายเมื่อไหร่
แต่คือเขาอยากสร้างบุญคืออยากให้เราบอกว่า
เขาควรไปทำบุญอะไรบุญอะไรอย่างนี้
หรือว่าเขาติดกรรมอะไรแล้วควรจะไปทำอะไร

คราวนี้พอพอเปิ้ลมองเขาแล้วเหมือนที่เปิ้ลบอกอะ
เปิ้ลวัดบุญอย่างเงี้ยเปิ้ลบอกหมดเวลาแล้ว

คือบุญอะไรที่จะมาทำเพื่อยื้อชีวิตคุณมันไม่มี

เราก็บอกคุณมีเวลาเจ็ดวันคุณอยากทำอะไรในชีวิตคุณทำไปเลย

ใช่ ทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนั้นทุกคนก็แบบ

หลังจากนั้นเจ็ดวันเราก็เห็นเขามาเป็นแบบดวงวิญญาณ
มาตอนกลางวันเลยเราก็
เราก็จำคนนี้ที่วันนั้นเราบอกไปนี่
เราก็บอกว่าบอกพี่มีอะไรคะ
บอก เขาอะ ด้วยความว่าเขาเครียดมากอะ
เราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นจากที่เราทักหรือเปล่าหรืออะไร
แต่ว่าเขาแบบว่าคือเขาไม่รู้จะทำอะไรก่อน
คุณหนุ่มบ้านก็ยังไม่ยังผ่อนไม่หมด
อย่างนี้ลูกก็ยังเรียนหนังสืออยู่
คือเขาคิดมากจนจนสรุปเขาไม่ได้ทำอะไรเลย อ่าฮะ

ให้เราช่วยเป็นครั้งสุดท้ายได้ไหมให้
ให้เขาได้คุยกับญาติ

ซึ่งเคยโกรธกันนะแบบ
สงสารดวงวิญญาณเนี้ยเปิ้ลบอกว่าคุณต้องมีคนรับปากเขานะ

จัดการเรื่องบ้านให้แล้วจะดูแลลูกให้อย่างนี้

ถ้าอันนี้วิญญาณเขาขอร้องเราเราก็เลยทำ

เชื่อไหมครับเรื่องราวที่ทางคุณเปิ้ลเขาทำแบบนี้ที่คุณเห็นว่าคุณเชื่อไหม

เพราะ ว่า นั่งสมาธิเห็นเห็นในเรื่องพวกแบบนี้ด้วยอะค่ะ ทำไม อะ
เชื่อในเรื่องเวรกรรมอะค่ะมีจริง
เห็นบอกมีอีกเรื่องหนึ่งคุณไปเคยเตือนน้องคนหนึ่งชื่อว่าเดีย
เตือนเรื่องราวของการที่จะเสียชีวิตสุดท้ายแล้วเนี่ย
เหมือนกับเขาไม่ได้ฟังคำเตือน แล้วเขาก็ไม่รอด

น้องคนนี้เป็นน้องที่อยู่ในหมู่บ้าน
แล้ววันหนึ่งภาพมันขึ้นกลางอากาศ
เป็นภาพอนาคตนะนะว่าน้องคนนี้ จะต้องเสียชีวิต
ด้วยรถมอเตอร์ไซค์สีแดงดำ

เออแต่มันไม่มีสีแค่นั้นเอง
รู้ว่าเขาเสียชีวิตยังไงตรงไหนรู้หมด
เราก็จับแค่ว่าเขาเสียชีวิตเพราะมอเตอร์ไซค์สีแดงดำ
ถ้าเราไม่ไปแตะมอเตอร์ไซค์สีแดงดำก็จบ

ใช่เราก็บอกเขาก็หนีมาได้ปีนึง
คือทุกคนบอกทุกคนเลยอันนี้
บอกเด็กๆในหมู่บ้านบอกเฮียบอกใคร

จนปีที่สาม วันนั้นก็เหตุการณ์อย่างนี้อีกแล้ว
หมอกมาอีกแล้ว ไม่เคลื่อนไหว

ใช่เราถามเลยว่า วันนี้ใคร

ถาม กูอะเรา ถามว่าวันนี้ใคร ทำกู เออ
แล้วเขาก็ขึ้นรูปหน้าเดีย หน้าน้องคนนี้

เราว่าถ้าน้องไม่แตะมอเตอร์ไซค์สีแดงดำ ยังไง ก็ ไม่ตาย

พอเราขึ้นไปนอนปุ๊บมีมีเพื่อนมาหาเขา
แล้วเพื่อนจากข้างนอกหมู่บ้าน
ซึ่งซึ่งคนในหมู่บ้านไม่เคยเห็น

มันมืดไงคะแล้วเขาคงคงคงแบบ

ใช่เพราะมันสามปีแล้ว
มันเราไม่ได้ย้ำเขาทุกวันทุกวัน

ใช่แล้วเขาก็เขาก็เลยจากคนนั่ง
เขาเป็นคนขับเขาบอกเขาเป็นคนขับเองเพราะเขาขับแข็ง

แล้วก็เหลืออันนี้เหลือมืออันเดียวขาดมือ
แล้วก็มันเหมือนสไลด์กับดินนะคะก็ชนเสา
คุณเสาไม่ได้ใหญ่นะ เสาเส้นเล็กเอง
คนมันถึงที่ตาย ใช่ คอหักเสียชีวิต
ค่ะกระโหลกกระโหลกเปิดเลย
แต่วิญญาณเขาก็ไม่ยอมไปไหนอีก ทำไม ใช่
คุณวันวันที่เกิดเหตุตรงนั้นน่ะนะ
เขาอะยังส่งเพื่อนเขาไปโรงพยาบาลนะคุณ
ฮะ หมายความว่าไงอืม
น้องเดียที่ตายอะเรียกรถแท็กซี่เอาเพื่อนส่งโรงพยาบาล

แล้วเรียกแท็กซี่ยังไง แท็กซี่อะพอไป
ไปที่ไปที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะ
แท็กซี่ก็เห็นเห็นน้องเขาเอาพาเพื่อนไปไปขึ้นเปรย์อะไรอย่างนี้

เขาก็พอพอไปถึงที่โรงพยาบาล

รอเดียออกมาจ่ายค่ารถนึกออกไหมคะ

เข้าไปเลยเข้าไปห้องที่ที่

ก็ทุกคนที่อยู่ในหมู่บ้านรู้ว่าเดียไปส่งเพื่อน
ว่าเพื่อนคนนี้รอดเพราะว่าเดียไปส่งก็จากแท็กซี่นี่แหละค่ะ
เขาบอกว่าตอนที่เดียเสียชีวิตวิญญาณของเขาก็ยังไม่ยอมไปผุดไปเกิด

แล้วก็มีพัญญา
แล้วก็คือเขาจะรักภรรยาเขามากอะรัก

แฟนเขาจะขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงงานอย่างเงี้ย

แต่สุดท้ายเห็นบอกว่ามีลูกชายเขาไปถ่ายรูปติด

ใช่ถ่ายรูปเล่นในบ้านค่ะ ยังไงฮะเอ

อันนี้บอกไม่ถูกพอขยายปุ๊บเป็นหน้าเดียว
เราก็บอกบอกแฟนเขาว่าไม่ได้ละ
เดี๋ยวนานไปดวงวิญญาณอยู่นาน

แล้วก็คือถ้าเขาถ้าเขายังห่วงอย่างนี้มัน
เขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นจิตที่ติดอะ
มันก็ไปไปก็ไปก็ไม่สบายอะ
บอกเราต้องเราต้องให้เขาพักแล้ว
ก็ให้ให้แฟนเขาเอาผ้าไตไปถวาย
แล้วหลังจากนั้นก็ ไม่เจออีกเลย ไม่มี

ทำไมกลิ่นตัวคนที่จะตายมันจะมีกลิ่นที่มันพิเศษ

คุณต้องได้กลิ่นเฉพาะของคุณเองถูกไหม อืมมัน
มันแต่ก่อนนี้มันเราจะอะมันเป็นพัฒนาการนึกออกไหม
แต่ก่อนเราไม่ได้นั่งสมาธิมันก็ มันก็ อืม

ก็เห็นเห็นคุยไม่ได้

ผ่านคนนี้คนนี้ได้กลิ่นคนนี้คนนี้เสียชีวิต
พอมานั่งสมาธิแล้วมันเห็นแล้วอะ

คุณบอกคุณจะเหลือเวลาอีกแค่สามปีเนี่ยนะ

พี่คุณเพื่อนคุณที่นั่งอยู่ก็ไม่ตกใจ
เขารู้ค่ะพูดพูดทุกวัน

ต่างจะแย่งกันที่ว่าใครจะไปก่อนไปหลัง

ถ้าเป็นอะไรคุณมดดำก็เอาไปไม่ได้

ก็รู้ถ้ามันสละทุกวันแล้วเกิดมันยังไม่ตายล่ะ

เราเอาเท่าที่เรามีสิ

คือคุณหาได้หาเงินได้ทำงานได้เพื่อคนข้างหลังได้
แต่คือใจเราต้องไม่ยึดอยู่ตรงนั้น
แต่คุณต้องไม่ไปยึดว่าอันนี้ของฉันอันนี้ของฉัน
เปิ้ลแล้ววันนี้อากูตัวเขียวอยู่ตรงไหน

ถ้าถ้าภาษาสมาธินะเขาเรียกว่าผู้รู้
เราเราไม่รู้นะว่านี่คือคนคนที่เขาปฏิบัติสมาธิเขาถามเรา
เขาบอกเราว่าคือเราได้ผู้รู้

ให้ประกาศให้คนรู้กันว่ามันมีเรื่องของการโกงความตายอยู่
มันอาจจะเป็นเรื่องดูเหนือธรรมชาติ
กลัวคนที่เขาดูอยู่แล้วเขาไม่ เชื่อเขาจะด่าเราไหม ด่า คือ
คือเรื่องอจินไตถ้าไม่ได้ใครไม่ได้สัมผัสคนนั้นย่อมไม่เชื่อ
อจินตามันเป็นเรื่องที่ที่อธิบายไม่ได้
สุดท้ายจริงห้าสิบเอ็ดที่คุณบอก ตายไหม
คุณจะตายเนี่ย จะโกงความตายไหม?

ไม่โกงถ้าต้องตายจริงๆผอม

ก็ถือว่าเป็นโบนัสจากพระ
เป็นโบนัสจากพระไม่ใช่เป็นการที่หนีความตายหรือโกงความตาย

แต่สิ่งหนึ่ง เออความตายมันอยู่ใกล้ตัวเรามากเลย
ถ้าเราเตรียมตัวให้พร้อม มันก็น่าจะแบบว่า
เป็นการเตรียมตัวตายได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง
เรื่องนี้จริงไม่จริงมันอยู่ที่ท่านผู้ชมว่า
เขาเล่าเรื่องหรือเป็นเรื่องจริง
วันนี้ขอบคุณนะครับป้าเปิ้ลขอบคุณครับ

ที่เขาบอกว่ามีแต่ในหนังใครจะเชื่อว่า

ก็ได้แต่ถ้าคุณจะตายผมจะต้องหาทางทุกอย่างเพื่อ
โกงความตายให้คุณคุณช่วยตัวเองก่อนก่อนจะช่วยฉัน

การอะไรแปลกอย่างนี้บ้างไหมเราเชื่อว่าบาง
คนก็มีประสบการณ์ที่หาคำตอบไม่ได้ มาร่วมแชร์ประสบการณ์

เฟซบุ๊คแฟนเพจของมูไนท์ได้เลยเรารอเรื่องราว

ครับวันนี้เรื่องราวที่นำเสนอไปคุณ
จะเชื่อก็ได้ไม่เชื่อก็ได้นะครับ

วันนี้ผมมูตัวพ่อคุณพระดำ

เลขานิเทศหมู่ขั้นเทพลาไป

มูเตรูไม่เข้าใครออกใคร

สวัสดีฮะ สวัสดีครับ